คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะข่าวนี้ก็น่าสนใจเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะจะบอกว่า
อนาคตดับเลยลูกจ้างสาวคุณอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นนะคะ ไปยักยอกเงินราชการสามสิบสามล้านบาท ครับ
คนนี้ชื่อว่านางสาวคณิตถาหอยทองอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ เป็นพนักงานราชการในตำแหน่งพนักงานวิชาการการเงินและบัญชี
ของสำนักงานจังหวัดประจวบคิริขันธ์ไปยักยอกเงินแล้วถูกแจ้งความจับแล้วถูกจับกุมได้ในที่สุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ยสอบปากคำก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลประจวบคีรีขันธ์เธอยอมรับผิดนะเธอบอกว่า
ยักยอกเงินราชการ สามสิบสาม ล้านบาทจริง แล้วทำเพียงคนเดียว ตำรวจก็ถามย้ำ มีขบวนการหรือเปล่า มัน สามสิบสาม ล้าน
ทำคนเดียวจริงเหรอเธอบอกว่าจริงทำเพียงคนเดียววิธีการก็คือปลอมลายมือชื่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายแล้วเอาเงินออกมาเอา
เนี่ยจังหวะที่นำตัวออกจากโรงพักนะฮะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดประจวบคิริขันธ์
สีหน้าค่าตานักข่าวของเรารายงานว่าก็เครียดแล้วค่ะ
ปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะคะสื่อก็พยายามถามถามถึงต้นสายปลายเหตุ
เธอก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดประจวบคิริคัน
ซึ่งสารท่านเองก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากว่าหน่วยงานราชการได้รับความเสียหายเป็นวงเงินจำนวนมากนะคะ
สามสิบสาม ล้านบาทค่ะทีนี้ญาติของนางสาวคณิษฐาเองก็มาให้กำลังใจ
ระหว่างที่มีการควบคุมตัวสอบปากคำอยู่ที่โรงพัก
แล้วตามไปส่งถึงหน้าหน้าประตูหนึ่งเรือนจำจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะ
เบื้องต้นนางสาวคณิตถาผู้นี้นะคะถูกตั้งข้อหาโดยตำรวจก็คือหนึ่งยักยอกทรัพย์
สองปลอมแปลงเอกสารทางราชการและใช้เอกสารปลอม และหลังจากนี้ตำรวจบอกว่า
หากมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องมีการถูกจับกลุ่มตัวเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ย
ไปพูดคุยกับแหล่งข่าวเธอบอกว่าขออนุญาตไม่เปิดเผยนะคะ
รู้จักมาคุ้นกับผู้ต้องหาเป็นอย่างดีเล่าบอกว่าปกตินางสาวคณิษฐาผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หรูหราฟุ้งเฟ้อ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์คันเล็กไปทำงาน
ที่ผ่านมานางสาวคณิตถามักกลับไป คลุกคลี
กับเพื่อนทำงานในช่วงเย็นถึงสักประมาณสองสามทุ่ม
ขณะที่คนอื่นเนี่ยกลับหมดแล้วอันนี้มันก็พิรุธแล้วนะ
ไปอยู่ทำไมอยู่ที่ทำงานจนถึงสองสามทุ่มเพื่อนก็กลับไปหมดแล้ว
แหล่งข่าวบอกอีกนะคะว่าไม่คิดว่านางสาวคณิตถา
จะยักยอกเงินได้มากขนาดนี้เออก็เยอะ สามสิบสาม ล้านบาท
แล้วยิ่งเป็นลูกจ้างระดับล่างด้วยแล้ว
เพราะฉะนั้นเธอคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรา
เชื่อลึกว่าต้องมีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจหรือร่วมขบวนการ
เพราะขั้นตอนการเบิกจ่ายหรือโอนเงินระบบอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ได้ทำคนเดียวได้ง่ายนะคะมันค่อนข้างซับซ้อน
ต้องมีรหัสลับและอาจจะเป็นการตัดตอนผู้กระทำผิดหรือเปล่า
เพราะสังคมและคนรอบข้างตอนนี้ตั้งข้อสังเกตว่า
ยักยอกเงินราชการมากถึง สามสิบสาม ล้านบาท
ในระยะเวลาหนึ่งปีเป็นสิ่งที่ผิดปกติเหลือเกิน
แต่เรื่องเงียบทำมาได้ปีหนึ่งคุณ
แต่หากคุณคณิตถาติดพนันออนไลน์
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เล่นหนักจนกระทั่งแบบไม่มีเงินจ่าย
ไม่มีเงินจ่ายทำไงก็ต้องพยายามหาเงินมาชดใช้หนี้พนันใช่ไหม
แต่ยอดเงินขนาดนี้ทำมาเป็นปีทำไมมันถึงไม่มีคนระแคะระคาย อะไรเลย นะฮะ นั่นสิทำไมเรื่องไม่แดง อะ
ตรวจสอบบัญชีก็ต้องรู้ว่าตัวเลขมันไม่ตรงอะไรแบบนี้นะฮะ